นอนครับพี่อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ ไม่ได้แจกเลขเด็ดนะพี่ปุ้ยเออรอ เจ้าประจำ

ประยุทธ์
โพลที่มีการทำออกมาระหว่างสื่อแล้วก็ประชาชนที่ให้ประชาชนเข้ามาโหวตเนี่ยนะคะ ผลปรากฏว่าต้องการให้นายกเนี่ยออกจากตำแหน่งนะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ บอกอยู่ต่อ ครับ อืมเออ อ่า อันนี้สำรวจสามแสนกว่าคนใช่ไหม แต่ว่า สถาบันทิศทางไทย ใช่ สำรวจ